ส่วนเรื่องของการรักษาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็มีการตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมาโดยโรงพยาบาลบำราชนราดูลเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องนี้
ก็เปิดพร้อมให้บริการแล้วนะคะลักษณะของการให้บริการก็เป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่ายโดยโรงพยาบาลสนามของตลาดกลางกุ้งเนี่ย
ก็เป็นการเปิดมาเพื่อรองรับผู้ป่วยจากพื้นที่ตลาดกลางกุ้งที่มีผู้อาศัยอยู่ราวๆ สองพันแปดร้อย คน
คือยังไงจำกัดวงให้อยู่ตรงนี้ค่ะไม่ให้เชื้อเนี่ยออกไปสู่ภายนอก
โดยมีโรงพยาบาลบำราศนราดูรเป็นผู้รับผิดชอบดูแลรับผู้เจ็บป่วยทุกกรณี
แบ่งการรักษาออกเป็นสองส่วนนะคะคือคนไข้นอกและคนไข้ใน
มีเตียงรองรับประมาณสี่สิบเตียงศักยภาพเนี่ยเทียบเท่าโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กเลยค่ะ
ส่วนมาตรการควบคุมโรคก็มีเหมือนกันอย่างเช่นเรื่องการตั้งวางเตียงห่างกันประมาณหนึ่งเมตร ค่ะ
มีระบบควบคุมการติดเชื้อ ระบบการถ่ายเทภายใน และระบบป้องกันการติดเชื้อ
ส่วนนี้เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
โดยมีการแบ่งโซนโรงพยาบาลสนามเป็นสามระดับนะคะก็คือคนไข้ทั่วไปอยู่ด้านหน้า
โซนภายในก็คือเป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิดและยังมีโซนปลอดเชื้ออีกสามโซนนะ
ทั่วไปทั่วไปโซนภายในผู้ติดเชื้อแล้วก็โซนปลอดเชื้อ
หลังเปิดบริการโรงพยาบาลสนามมาเนี่ยนะคะก็มีทั้งคนไข้นอกคนไข้ในมารักษามากกว่าร้อยคน
แต่ละคนอาการไม่หนักค่ะพบไข้หนักแค่สองคนส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสมุทรสาครแล้ว
ยังไม่มีใครนอนพักที่โรงพยาบาลสนามนะคะ ส่วนจิตอาสาชาวต่างด้าวก็มีด้วย
มาช่วยดูแลงานตรงนี้ประมาณร้อยคนค่ะ

บางทีพูดกันไม่เข้าใจนะฮะบางคนต่างด้าวเองก็พูดภาษาไทยไม่ได้
แล้วก็เหมือนกับเป็นการช่วยงานด้วยแหละบางคนก็ไม่มีงานตรงนั้นนะคะ
ขณะเดียวกันโรงพยาบาลสนามที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
วิทยาเขตสมุทรสาครนะฮะที่ตำบลบางยะแพรก
ก็ยังไม่สามารถตั้งได้เพราะว่าชาวบ้านเขากลัวเนอะ

ถ้าเกิดว่าไปตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่
แล้วพวกฉันจะเป็นไหมฉันจะติดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
มาตรการมันเพียงพอหรือเปล่าแล้วพื้นที่ในชาวบ้านจะทำกันยังไง

ค่ะ แหมแต่ว่าผู้ว่าเนี่ยนะคะผู้ว่าวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีเนี่ย นะครับ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการโรคติดต่ออยู่
จริงแล้วที่นี่ไม่ใช่เป็นแค่โรงพยาบาลสนามนะ
ผู้ว่าบอกแบบนี้แต่เป็นศูนย์ควบคุมดูแลพื้นที่เป็นหลัก
คือเขาใช้คำว่าศูนย์ห่วงใยคนสาคร
เพราะว่าที่นี่เขาพื้นที่สีแดงใช่ไหม
ก็นี่แหละค่ะแล้วก็ทำหน้าที่ควบคุมดูแลพื้นที่
ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลสนามอย่างที่เรียกกัน
ทีนี้อยากให้ทุกฝ่ายเข้าใจแล้วก็ให้ความร่วมมือกับภาครัฐด้วย
เพราะถ้าเกิดว่าชาวบ้านไปค้านค้านรถของเจ้าหน้าที่ทหาร
ไม่ให้เอาเตียงไม่ให้เอาอุปกรณ์ต่างในพื้นที่เข้ามา

แล้วอย่างหนึ่งผู้ว่าเขาบอกว่าตอนนี้ภาพ

กลายเป็นว่าพอมีคนจังหวัดอื่นรังเกียจคนสมุทรสาคร
แล้วเนี่ยพอจะมาตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่สมุทรสาครเอง

อ้าวงั้นมันจะสะท้อนให้เห็นอะไรไหม
มันจะกลายเป็นว่าคนต่างถิ่นเขาก็จะมองว่า
นี่คนสมุทรสาครด้วยกันยังมองว่าไม่ปลอดภัยเลย

เออเดี๋ยวฟังเสียงผู้ว่าพูดเรื่องนี้นะคะ
ต้องเรียนว่าไอ้โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันปุ๊บปั๊บ
แล้วถ้าเราทำงานอย่างเชื่องช้าตั้งที่ไหนก็ไม่ได้

แล้วเราจะไปบอกให้คนอื่นเนี่ยเขามา
กินอาหารที่สมุทรสาครปลอดภัย เที่ยวที่สมุทรสาครปลอดภัยเนี่ย
แล้วมันจะทำได้ไง ขนาดคนสมุทรสาครยังกลัว
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องฝากขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายด้วยครับ
แล้วตรงนี้ถ้าเกิดว่าความคิดของท่านผู้ว่าเนี่ยจะไปไว้ตรงสนามกีฬา
ตรงหน้าจวนท่านเนี่ยท่านมีความรู้สึกไงบ้างในส่วนตัวท่าน?
หน้าบ้านผมเองถ้าเกิดมันไม่ได้จริง
หน้าบ้านผมเองเนี่ยก็ ถ้ายังตั้งไม่ได้
ก็ไม่รู้จะเป็นผู้ว่าทำไม ลำบาก
มีอย่างเดียวเราต้องรักกัน ต้องเดินหน้าไปด้วยกัน
ต้องสามัคคีกัน แล้วถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ย
คือวัสดุอุปกรณ์พร้อมเครื่องไม้เครื่องมือเราพร้อม

ลบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งครับไม่แพ้แน่นอนเราจะผ่านไปด้วยกันเนี่ย

ผู้ว่าพูดดีแล้วผู้ว่าจะมีคำคมมาอยู่เรื่อย

ว่าบอกว่าวัคซีนมาปีหน้าหน้ากากผ้าใช้ได้ตอนนี้ตอนนั้น

หมายถึงว่าเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนเข้มงวดไว้ก่อนเป็นการดี
มาย้ำความมั่นใจความปลอดภัยกันเพิ่มเติม
จากนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะคะ

บอกว่าเป็นการค้นหาเคสในสมุทรสาครให้ได้มาก
แยกแยะคนเจ็บออกมาเพื่อดูแลรักษา
ซึ่งการตั้งโรงพยาบาลสนามเนี่ยสำคัญนะ
แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นที่ที่ทำให้มีความเสี่ยงสูงมาก

เขาก็ต้องมีระบบการดูแลสภาวะแวดล้อมเป็นอย่างดี
อย่างเช่นที่โรงแรมที่กักตัวของรัฐ
ก็ทำมาแล้วเห็นไหมโรงแรมที่เราเคยพักไปพักผ่อนกัน
ก็ทำเป็นโรงพยาบาลสนามมาหลายที่ก็ปลอดภัยดี

ใช่นะคะก็ไม่ได้ทำให้พื้นที่รอบข้างเสียหายแต่อย่างใด
ก็ท่านยังบอกอีกว่าอยากจะขอความร่วมมือคนในพื้นที่ให้เข้าใจ
แล้วก็ให้ความร่วมมือด้วยเพื่อที่จะให้แพทย์ทำงานได้ง่าย

ก็จะผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
ประเด็นหลักคือต้องชี้แจงให้ชาวบ้านเข้าใจ
ว่าทำอะไรแล้วชาวบ้านจะปลอดภัยไหม
จะได้รับรู้รับทราบพร้อมกันนะครับ